มาดูเรื่องของเจ้าของบ้านที่ชนบุรี
เขาบอกสุดเซ็งเซ็งมากเลยนะคะ
ครั้งแรกถูกขโมยยกเขา
เสียหายไป สิบห้า ล้าน คือมีทั้งทอง มีทั้งพระเครื่องอันนี้หลายร้อยองค์นะคะ สิบห้า ล้าน
และก็มีทรัพย์สินต่างหายไปครั้งแรก
เขาก็ลงทุนค่ะติดกล้องวงจรปิดติดเหล็กดัดเลี้ยงสุนัข
ก็ไม่รอดอยู่ดีโจรมาขึ้นบ้านรอบที่สองนะคะ
แต่ว่าทีนี้เสียหายหลักแสนก็เลยร้องเรียนทางของสื่อมวลชนให้ช่วยหน่อย
เพราะว่าเข้าไปแจ้งความแล้วคดียังไม่คืบหน้าเท่าไหร่เลยนะคะ
นายนพัฒน์ทงศรีเจริญอายุสี่สิบสามปี
พาผู้สื่อข่าวไปดูตามจุดต่างรอบบ้านพักของตัวเองนะคะ
หลังจากที่คนร้ายขึ้นบ้านล่าสุดวันที่แปดธันวาคมที่ผ่านมา
แต่ว่าเขามีภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
เป็นหลักฐานสำคัญเดี๋ยวจะเอาให้ตำรวจต่อไปเนี่ยนะคะ
แต่ทีนี้ครั้งแรกที่โดนยกเขาสิบห้าล้านบาท
เขาไม่มีภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
เหตุการณ์ครั้งแรกเกิดขึ้น ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมปีที่แล้ว
ครั้งนั้นเสียทรัพย์สินไปเป็นจำนวนมากก็มีพระเครื่องเก่าเก็บเนี่ยสามร้อยองค์
เช่นพระนางพญาเลี่ยมทองคำพระสมเด็จเลี่ยมทองคำ
แล้วก็ทรัพย์สินอื่นตั้งห้าสิบหกรายการ
มีนาฬิกามีทองคำมีเครื่องประดับ
แต่ปัจจุบันผ่านไปแล้วปีกว่ายังจับคนร้ายไม่ได้เลยนะคะ
คุณนพัฒน์ก็เลยก็เคยได้ร้องเรียนไปที่สพจังหวัดชนบุรี
และตำรวจภูทรภาคที่สองแล้วด้วย
แต่ทีนี้ล่าสุดค่ะผ่านไปปีกว่านี้นะคะ

คนร้ายกลับมาขึ้นบ้านอีกครั้ง
แต่คุณนพัฒน์เจ้าของบ้านเนี่ยมีการติดกล้องวงจรปิดไว้เป็นสิบสิบตัวรอบบ้านเลย
ก็เลยทำให้จับภาพคนร้ายได้อย่างชัดเจน
นี่ค่ะภาพของคนร้ายไม่สวมอะไรปิดบังใบหน้าทีนี้หลักฐานชัดเจนนะ
เข้ามาแบบนี้เลยนะคะ เป็นผู้ชายน่าจะอายุประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบห้า ปีนะคะ ชัดเลยฮะ
คือก่อนหน้านี้เขาเตรียมการไว้หลายอย่างนะเจ้าของบ้านเนี่ยนะคะ
ติดเหล็กดัดรอบที่สองเลี้ยงสุนัขไม่พ้นนะคะ
เพราะว่าครั้งนี้ที่เขาเข้ามาวางยาเบื่อสุนัขตายไปหนึ่งตัว
ดัดที่ติดเอาไว้เขาถึงแม้ว่าเขาจะงัดไม่สำเร็จ
แต่ปีนโรยตัวลงมาจากฝ้าเพดานค่ะ
ครั้งนี้กวาดทรัพย์สินไปได้ประมาณแสนกว่าบาท
แล้วก็หลบหนีไปทางป่ามันข้างทาง
เจ้าของบ้านแจ้งตำรวจสพนาจอมเทียนไว้แล้วนะคะ
พร้อมกับมีตำรวจพิสูจน์หลักฐานภาคสองมาเก็บลายนิ้วมือแฝงไป
เจ้าของบ้านบอกว่าน้อยใจโจรขึ้นบ้านครั้งแรก
ยังไม่สามารถจับคนร้ายได้

คือครั้งแรกเนี่ยมันเยอะไงคะ
เขาบอกว่าตั้งสิบห้าล้านบาททำไมไม่ช่วยเขาบ้างนะคะ
เขาก็รู้สึกว่าเสียดายของที่หายไปแล้วเรื่องก็ดูเหมือนจะเงียบ
ลงทุนป้องกันทรัพย์สินของตัวเอง
ติดเหล็กดัดก็แล้วกล้องวงจรปิดก็แล้ว
เลี้ยงสุนัขให้คนกลัวก็แล้ว
แต่ก็ยังมาถูกวางยาเบื่อ
แล้วก็ถูกกวาดทรัพย์สินอีกรอบ
เขาบอกว่าภาพจากกล้องวงจรปิดชัดเจนนะคะ
เห็นหน้าชัดเจนไม่ปิดบังใบหน้าเลย
ใครเห็นแล้วมีเบาะแสแจ้งเขาหน่อยค่ะ

เราแจ้งไปตำรวจยังไม่ทำ

บ่นเบา เบาแต่ว่ามีภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
เป็นหลักฐานชัดเจนนะครับฝากเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะ